คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
ผู้หญิงคนนี้ก็ช้ำใจอยู่โดนสามีแจ้งความยักยอกทรัพย์

ทำไมเธอถึงโดนยักยอกทรัพย์แบบไม่รู้ตัวรู้ไหมฮะ
คือจริงแล้วสามีเธอไปทำงานต่างประเทศ
แล้วก็ส่งเงินมาให้เธอทุกเดือนเดือนละหลายหมื่นหน่อย
แล้วก็บอกว่าไอ้เงินตรงนี้ต้องเอาไปจ่ายค่ารถนะ
เธอก็ทำตามแล้วก็ให้เธอนะเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวได้
เธอก็ทำสิแต่ปรากฏว่าอยู่พอสามีกลับมาบ้านเรา
พาสาวคนใหม่มาด้วยแล้วหนึ่งนะ
และสองจะเลิกกับเธอแล้วก็ฟ้องเธอว่ายักยอกทรัพย์
เงินที่ให้ไปทั้งหมดเนี่ยฉันให้เธอเก็บ
เก็บเป็นของฉันคุณเข้าใจไหม
ไม่ได้ให้เอาไปใช้จ่ายส่วนตัว

ใช่ฮะเรื่องนี้นะคนที่ช้ำใจมากก็คือนางสาวตรีรกาแสนคนึง
หรือว่าคุณน้อยอายุสามสิบหกปีนะเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลละลวดอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรำ
เธอถูกแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์นะครับ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหเธอเนี่ยแต่งงานกับผู้ชายคนนี้คือ
นายนิกรทิพย์กระโทกหรือว่ากรนะ

ตอนแต่งนะคุณนะก็แต่งใหญ่โตแล้วฮะ

แต่แต่งเสร็จก็มีพิธี

หลังจากนั้นนะฮะปีหกหนึ่งครับ

แล้วก่อนไปเนี่ยได้พากันไปดาว
รถกระบะหนึ่งคันเป็นชื่อของสามี

มีเงินมีทองก็ส่งมาให้เธอทุกเดือน
ทุกเดือนเดือนละ สามหมื่นถึงสี่หมื่น บาท
โดยบอกแบบนี้เอาไว้ให้ใช้จ่ายนะ
แต่ต้องมีการส่งค่างวดรถเดือนละแปดพันกว่าบาท

ผู้หญิงคนนี้นางสาวตรีลกาเนี่ยหรือว่าคุณน้อยเนี่ย
เธอก็เอาไปจ่ายค่ารถเรื่อยมาไม่เคยขาด
แล้วที่เหลือเอาไปใช้ส่วนตัวในการดูแลครอบครัว
ก็ผัวเมียผัวไปทำงานส่งตังค์ให้เมียมันก็เรื่องปกติมาก
ปรากฏว่าปีหกสี่ฮะสามีเริ่มมีอาการผิดปกติ
เริ่มไม่ส่งเงินให้แล้วก็พูดกับเธอบอกว่าแยกกันเถอะ

พอพฤศจิกายนปีหกห้าสามีกลับมาจากต่างประเทศ
พร้อมกับผู้หญิงคนใหม่แล้วก็ไปอยู่ด้วยกันที่สกลนครนะครับ
ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าคุณน้อยเนี่ย
โดนหมายเรียกจากสพชำนิข้อหายักยอกทรัพย์
และตัวฝ่ายชายต้องการเงินคืนทุกบาททุกสตางค์
ที่ส่งให้ทุกเดือนรวม สามสิบเจ็ด ครั้ง สามสิบเจ็ด เดือนเป็นเงิน เจ็ดแสน

คุณตัวของคุณน้อยงงเลยฮะ
ว่าทำไมสามีของฉันถึงมาฟ้องยักยอกทรัพย์นะครับ

คือเหมือนยักยอกทรัพย์ค่ะ
เหมือนส่งเขาอ้างเหมือนว่าให้เราเก็บเงินให้เขา
แต่ที่จริงเขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าส่งให้แล้วก็ใช้อะไรก็ใช้ไป

ใช่จ่ายตลอดตั้งแต่งวดแรกยันงวดที่สี่สิบกว่า

เธอบอกโอ้โหมันช้ำใจมันเจ็บใจเหลือเกินฮะ

คุณน้อยนะคุณไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จุดทูบหน้าสารพระภูมิหน้าบ้าน
ดูบรรยากาศเช้าเมื่อเช้าที่ผ่านมาหน่อยละกันค่ะนี่นี่
ให้ผู้เท่าผู้แก่ผูกแขนเรียกขวัญตามประเพณี
หวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้เรื่องร้ายผ่านไปด้วยดี
เพราะเธอบอกไม่มีเงินคืนหรอกนะเจ็ดแสนบาท
ก็ไหนว่าเธอให้ฉันจ่ายค่ารถฉันก็จ่าย
ไหนว่าเธอให้ฉันใช้จ่ายส่วนตัวฉันก็ใช้เออ
นึกว่าเป็นแบบว่าคนรักกันก็ส่งเงินให้ใช้กัน

ทีนี้พ่อของคุณน้อยบอกว่าโอ้โหตอนนี้ก็มืดแปดด้านเหมือนกันนะครับ
ฝ่ายชายมาทำแบบนี้ตอนมาขอก็ขอกันดี

พ่อก็กอดลูกแบบนี้นะครับ

ส่วนฝ่ายชายคุณผู้ชมฮะคือนายนิกรหรือว่าพี่กร
พี่กรเปิดใจสาเหตุที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้หญิง

พี่กรบอกว่าก็ฝ่ายหญิงไม่ทำตามสัญญาที่คุยกันไว้
เดี๋ยวนะไม่ทำอะไรตามสัญญาพี่กรพี่กรอธิบายให้ฟังสิ
เขาบอกแบบนี้เงินที่ส่งมาให้เดือนละ สามสี่หมื่นบาทส่งจริง
เอาไปจ่ายค่างวดรถแปดพันกว่าบาทจริง
ส่วนอีกสองหมื่นบาทจริงให้โอนเข้าบัญชีธนาคาร

ของพี่กรที่เปิดไว้ให้โอนเข้าไปส่วนหนึ่งก่อน
ส่วนที่เหลือถึงจะสามารถเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวได้

ถ้าเกิดว่า สองหมื่น บวก แปดพัน ค่างวด อะ สองหมื่นแปดพัน ละ
ถ้าเกิดโอนมาให้เดือนนั้นสามหมื่นก็มีใช้จ่ายอีกหลักพันสองพัน
ก็คือให้ผู้หญิงใช้จ่ายแค่สองพันส่วนสองหมื่นโอนมาเป็นเงินเก็บ
โอนไปเป็นค่ารถ แต่พอจะทวงเงินเนี่ย ค่ะ
อ้าวไม่เห็นมีเลยเพราะพี่กรเขาคำนวณแล้ว

นี่คือเขาคำนวณสองหมื่นคูณสามสิบเท่าไหร่นะ
สามสิบเจ็ดเดือนใช่ไหม สามสิบเจ็ดเดือนนี่แหละประมาณนั้นเจ็ดแสนกว่าบาทนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่พี่กรบอกว่าต้องเลิกกับน้อยเพราะอะไร

มีเสียงติฉินนินทาว่าน้อยหรือภรรยาผมเนี่ยแอบไปมีชายอื่น
ผมเลยให้ญาติไปเอารถคืนมาแล้วก็ตัดความสัมพันธ์กับน้อยไป
ส่วนภรรยาใหม่ของผมเนี่ยผมเพิ่งเจอตอนกลับมาเมืองไทย
แล้วก็ตกลงอยู่กินกันที่สกลนครอย่าไปเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงคนใหม่นี้
แต่เอาเรื่องของเราระหว่างกรกับน้อยให้จบ
ฟังเสียงคุณกรแล้วกันนะฮะ
เก็บให้เดือนละสองหมื่น ครับ อ่าเอาเงินเข้าบัญชีพี่ใช่ไหม
ครับ

ให้เก็บให้เก็บเดือนละสองหมื่น

เออทั้งหมดที่ผมส่งมาตอนนั้นในช่วงสาม

คือสามสิบเจ็ดเดือน
เดือนเขาเขาให้เหตุผลว่ายังไง
เขาบอกว่าผมไม่ได้บอกว่าให้กิน
เอาพี่กรณ์ก็พอย้อนกลับมาถามพี่น้อยว่า
พี่น้อยเอาจริงพี่กรเขาสั่งไว้ป่ะ
สองหมื่นให้เก็บเข้าบัญชีเขาทุกเดือน

แค่บอกว่าให้จ่ายค่างวดรถที่เหลือเอาไปใช้จ่าย
ผู้หญิงยืนยันแบบนี้ เอาอะไรมาพูดแบบนี้นะ
ไม่เคยได้ตกลงสัญญิงสัญญากันแบบนี้เลยนะฮะ
ให้ความเห็นเป็นสองกรณีนะเอาให้
กรณีนะครับกรณีแรกคือการส่งเงินให้ใช้จ่าย
อาจจะถือว่าเป็นการอุปการะเลี้ยงดูโดยเสน่หา
สองคนนี้ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะ
แต่ถ้าพูดว่าเออเอาไปใช้เลย

แต่ต้องสืบทราบให้ได้ว่าให้เอาไปใช้จริง

หากมีการทำการตกลงชัดเจน

หรือทำสัญญาที่ต้องการให้ฝ่ายหญิงเนี่ย
เก็บเงินเข้าบัญชีเป็นเงินเก็บ

ฝ่ายหญิงจะเข้าข่ายความผิดฐานยักยอกทรัพย์ได้จริง

กรณีนี้ต้องมาดูหลักฐานพยานกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ว่ามีการทำสัญญาตกลงกันชัดเจนหรือไม่
เพราะหากไม่มีจะเข้าข่ายเหมือนกรณีแรก

หรือว่ามีหลักฐานหรือมีคลิปเสียงอะไรอย่างนี้

เข้าข่ายยักยอกทรัพย์ทันทีนะฮะ เงินที่สามีส่งให้เมียทุกเดือนเนี่ยเอาไปใช้จ่ายไปจ่ายค่างวดอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นลักษณะการอุปการะเลี้ยงดูแล้วก็เป็นการให้โดยเสน่หานะครับแล้วก็ไม่สามารถจะเรียกคืนได้นี่ก็กรณีแรกนะนะครับกรณีที่สองถ้าเป็นกรณีที่ว่าส่งเงินมาแล้ว

มีพยานหลักฐานชัดเจนไหมว่า

เงินเนี่ยต้องเก็บไว้เดือนละเท่านั้นเท่านี้บาทเนี่ย

แบบนอกสมรสแล้วก็เป็นการให้โดยเสน่หา

นี่แหละครับทนายเดชานะบอกจุ๊กรู

ต้องใช้ความระมัดระวังและพยานหลักฐานที่มีทั้งหมด
เอาไปแจ้งความแล้วเป็นหน้าที่ต่อไปของใคร
ตำรวจ ตำรวจค่ะ ปวดใจนะ แค่ฟังเรื่องนี้ก็ปวดหัวละ